มีพ่อคนหนึ่งที่อายุทยาอายุสี่สิบปีแล้ว

แต่พ่อต้องดูแลลูกวัยหกขวบ

ไปดูหน่อยไปดูภาพหน่อยคุณผู้ชม

ยายามลากเด็กคนนี้ออกมาหนีจากพ่อเขา
คือต้องบอกก่อนว่าที่ดูเหมือนล่าถูลู่ถูกังหรืออะไรอย่างนี้

จะกลับไปหาพ่ออย่าทำพ่อหนูอย่าจับพ่อหนู

เพราะพ่อจะฆ่าตัวเด็กเนี่ย
เด็กอายุหกขวบลากกันมา
เป็นภาพที่เห็นแล้วก็สลดใจนะ

หลังจากถูกพ่ออายุสี่สิบคุ้มครั่ง
จับลูกเป็นตัวประกันขู่จะฆ่าปาดคอลูกให้ตาย
และตะโกนจะขอพบเมียที่หนีไปมีครอบครัวใหม่

พ่อเนี่ยยังไม่หยุดคลั่งนะครับ
เดินออกมาถือมีดตามมา

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานครับ
ในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลบางรกรรม

เด็กที่ช่วยมาได้นั่งร้องไห้ตลอด
เพราะเด็กยอมรับอย่างหนึ่งว่าเด็กติดพ่อมาก

แล้วสุดท้ายเจ้าหน้าที่และญาติก็นำตัวเด็กกลับไปส่งคืน
เพื่อให้พ่อสงบสติอารมณ์ลง
แล้วก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมอีกครั้ง

และพยายามเกลี้ยกล่อมนะครับ
สอบถามคนก่อเหตุคือพ่อเนี่ยบอกว่า

ไปสอบถามปู่ก็คือพ่อคนก่อเหตุนะฮะ
บอกว่าลูกชายเขาเนี่ยมีอาการคุ้มครั่ง

ทุบตีลูกจับมัดมือมัดเท้า

ก่อนหน้านี้พยายามจะพาเด็กเนี่ยไป
พาลูกชายเขาคือคนโตคือพ่อไปรักษาแล้ว

แล้วก็ชอบไปศักยันต์เล่นของ
พอเมียหนีไปก็มีอาการเริ่มหนักขึ้น

กลัวว่าจะมีคนไปเอาลูกบ้างอะไรบ้าง

บางครั้งก็จะถือมีดเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยฮะ

บางครั้งก็ถือมีดแกว่งไปตามถนนไล่ฟันนู่นนี่นั่น
ฟันถังขยะฟันต้นไม้ชาวบ้านก็หวาดกลัว

นี่ยังยืนแบบอย่างนี้อยู่เนี่ยครับ

หลังจากนี้ญาติกับเพื่อนบ้านและผู้ใหญ่บ้านก็จะเข้าพยายามพูดคุยนะ
เพื่อเอาตัวชายคนนี้ไปให้คุณหมอตรวจรักษาแล้วก็ไม่ให้เกิดอาการคุ้มคลั่งอีก
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ต้องส่งลูกกลับไปให้เขาอะ

แต่ตัวผู้ชายคนคุ้มครั่งเนี่ยก็คือเดี๋ยวต้องส่งให้แพทย์นั้นตรวจสอบต่อไปนะครับ
ถึงแม้เห็นไหมพ่อจะทำเขาขนาดไหนลูกเนี่ยรักพ่อมากเหลือเกิน
อย่าทำพ่อหนูแล้วก็อยากกลับไปหาพ่อ
ถึงแม้ถูกพ่อทุบตีเอาไปมัดตากแดดแล้วพ่อจะฆ่าเขาก็ตาม